ความสวยงามของเสิร์ชเกิดจากความประนีตในการตกแต่งและการทำลวดลาย
โดยช่างจะใช้กระจกแก้วสีต่างๆมาตัดเป็นรูปทรงเลขาคณิตแล้วนำมาประดับเสิร์ช
ซึ่งช่างมักจะนิยมใช้กระจกสีต่างๆเช่นสีขาวสีเขียวสีน้ำเงิน
ส่วนเพชรก็นิยมใช้สีขาวสีแดงเพราะทำให้เสิร์ชมีความงดงามโดดเด่นเห็นได้ชัด
ส่วนยอดเสิร์ชนั้นช่างจะตกแต่งด้วยลายกระจังตาอ้อยลายรักร้อยประดับพิกุล
แล้วตรวจดูความเรียบร้อยของยอดเซิร์ชก่อนนำมาติดกับโครงเซิร์ช
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน